แล้วทำไมถึงยังเกิดเหตุการณ์เมาแล้วขับอยู่ดีนะคะ
ย้ำว่าเมาแล้วต้องไม่ขับเดี๋ยวจะไปเกิดอุบัติเหตุ
มันก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและเสียชีวิตได้
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าโชเฟอร์

มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งออกมา

แต่คนขับรถกระบะพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
และบอกด้วยว่าตัวเองเป็นตำรวจเดี๋ยวจะจับคุณขังคุกนะ

ให้คุณผู้ชมดูบางช่วงบางตอนของไลฟ์สดของเขา
เพราะว่าเขาไลฟ์สดนานตั้งสองชั่วโมงค่ะ
มึงไม่รับผิดชอบ อะไรอย่ามาจับผม

จะจับผมข้อหาอะไรอ้าวแจ้ง

จับผมขังข้อหา ก็ขับรถโดยประมาทไง อ่าก็ได้

สภาพอย่างนี้ขับรถมาได้ยังไง

อยู่หน้าโรงพักคลองด่านเลยเพื่อน

ของการไลฟ์สดของคนขับรถบรรทุกหกล้อ
เขาบอกว่าเขาขับมาแล้วก็มาถึง
บริเวณด้านหน้าสพคลองด่าน

เนี่ยผู้ชายคนนี้เขาใช้คำว่าลุงนะ
ลุงผมเกลียนขับรถกระบะสีดำ

ตัวเขาเองเป็นตำรวจค่ะ
คนที่ไลฟ์สดเขาบอกเขาสังเกตเลยนะ

และแถมยังเดินเซไปเซมาเนี่ย

ปรากฏอยู่ในคลิปอาคารนั้นคือสถานีตำรวจคลองด่าน
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
หลังจากนั้นค่ะผู้ชายที่เป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อ
เขาก็เดินตามไปนะเดินตามไป
ที่สพนี่แหละสักครู่ค่ะ
มีผู้ชายแต่งกายครึ่งท่อนก็คือเครื่องแบบตำรวจครึ่งท่อนเนี่ยนะ
ออกมาเนี่ยค่ะคนนี้ออกมาสอบถามเรื่องราว
แล้วก็บอกให้โชเฟอร์หกล้อหกล้อไปลงบันทึกประจำวันไว้
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเขายืนยันกับตำรวจ

วัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคุณลุงคนเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม
แต่พอเขาพูดไปไม่มีตำรวจคนใดสนใจ
เขาก็นั่งรออีกพักใหญ่
มีตำรวจมาพาตัวคุณลุงผมเกลียนออกไปจากสพค่ะ
เขาก็ไปถามร้อยเวรทางร้อยเวรอ้างว่าอ๋อ
เอาตัวลุงคนเมื่อกี้ไปขังแล้ว
แล้วเดี๋ยวให้เป่าแอลกอฮอล์
แต่รู้สึกว่าเป่าแล้วนะสูงกว่าสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่คือเป็นสิ่งที่ตำรวจในสพบอกเขา
โชเฟอร์คนขับรถหกล้อเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปยังโชเฟอร์หกล้อคนนี้
คนที่ถ่ายคลิปชื่อว่านายนัทชัยชุ่มสมบัติ
อายุ ยี่สิบหก ปีเขาเล่าว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ขับรถหกล้อจะกลับโรงงาน
แต่พอถึงสพคลองด่านรถกระบะพวดออกมาเลย
ชนเขาแบบนี้และด้านหน้ารถกระบะสีดำเอง

และขอให้มีการเป่าแอลกอฮอลหลายครั้ง
เพราะว่าอยากให้ตำรวจปฏิบัติกับตำรวจ

เขาค่อนข้างมั่นใจนะว่าคุณลุงหัวเกลียนท่านนี้อะไรนะ
ผมเกลียนท่านนี้เป็นตำรวจนะคะ

แม้ว่าตำรวจในโรงพักจะบอกแล้วว่า
วัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วสูงกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ว่าจะมีการดำเนินคดีกับคุณลุงคนนี้
ในข้อหาเมาแล้วขับหรือไม่ค่ะ